ดูเรื่องที่เฉียดตายของนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเขาไปร่องแพร่
ร่องแพรอยู่กลางน้ำช้างโผล่ขึ้นมา
แพร่ล่มเลยมาจากไหนน้ำในน้ำในน้ำเหรอ
วิ่งมาเลยไปดูภาพเหตุการณ์เลยครับ
มันก็กลายเป็นเรื่องสนุกไปเลยนะ เขาอยากเล่นด้วยดูทรงแล้ว

เขาอยากเล่นเดี๋ยววิ่งปีเข้ามาเนี่ย

ดูแล้วเหมือนเขาไม่ได้มีอาการฉุนเฉียว

แต่ด้วยความที่มันก็อันตรายนิดนึงแหละ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะเฉียดตายเหมือนกัน

เพราะว่ามันเกิดขึ้นอยู่ที่อำเภอแม่วางที่เชียงใหม่

คือพอจมไปแล้วเนี่ยคือช้างมันก็อยู่ไง
แล้วมันก็ไป โดน ช้าง เออ มันก็ยัง เดิน อยู่ อะ

ช้างคว่ำแพร่ผมกับลูกค้า
ใครไม่โดนเองคงไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไง
เจอเหตุการณ์แบบนี้สติสำคัญสุดขอให้

ชนเลยอะ คนคนบังคับแพร่ก็เอาไม่อยู่นะ หรือไม่รู้ว่าอาจจะงอนหรือเปล่านะว่าเขากำลังเล่นน้ำของเขาอยู่ดีๆมาแย่งพื้นที่เขาทำไม
สำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่โดนช้างชนแพร่ก็มาจากกรุงเทพ
เพราะดีทุกคนก็ปลอดภัยบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
ส่วนเจ้าของปางช้างก็ส่งตัวแทนไปเจรจาเพื่อจ่ายเงินเยียวยาให้กับคนเจ็บต่อไป
ทำขวัญทำขวัญหน่อย ฟังจากเสียงเสียงที่มันอยู่ในกล้อง
หัวเราะสนุกมาช้างมาเล่นด้วย
ก็คงงว่าอยู่ช้างมาได้ยังไงเนาะ